ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ว่าหลังจากนี้นะครับโปรแกรมในการแข่งขันไทยลีก

มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะต้องเลื่อนออกไปอีกรอบหนึ่งครับ
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่าเวลานี้มีความเป็นไปได้พอสมควรเลยครับ
ที่บอลไทยอาจจะต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปอีกครั้ง
สโมสรต่างก็ปล่อยนักเตะให้อยู่บ้าน
ไม่มีการฝึกซ้อมทั้งเดือนหากจะกลับมารวมทีมอีกครั้งหนึ่ง
แต่ละทีมอาจจะไม่พร้อมสำหรับการกลับมาลงสนามในวันที่สองพฤษภาคม
ก็ยังไม่เป็นที่แน่นอนว่าจะสามารถกลับมาแข่งได้ตามกำหนดเดิมหรือไม่
ก็มีแนวโน้มว่าดูแล้วนะครับต้องสรุปกันว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนอีกรอบหนึ่ง
อาจจะต้องเลื่อนไปถึงเดือนสิงหาคม

แต่ถ้าเกิดว่าเลื่อนการแข่งขันจะต้องลดโปรแกรมด้วยการแข่งเพียงแค่เล็กเดียว
ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์เหมือนกันที่จะต้องพูดคุยกันในวันนั้น
ก็ต้องหารือกับสโมสรรวมถึงผลกระทบที่จะตามมา
และทุกฝ่ายสามารถยอมรับได้หรือไม่ครับ
ส่วนสโมสรบุรีรัมยูเนเต็ดก็มอบหน้ากากเฟสชิล
จำนวน ห้าหมื่นสามพัน ชิ้นให้กับหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลในบุรีรัมย์
หลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้หาซื้อหน้ากากอนามัยยากนะครับ
ประสาทสายฟ้าได้รวบรวมจิตอาสานักฟุตบอลทั้งชุดใหญ่และก็เยาวชน
ซึ่งเป้าหมายนะครับต้องทำอีก สี่หมื่นเจ็ดพัน ชิ้นนะครับให้ครบตามเป้าก็คือ หนึ่งแสน ชิ้นต่อไปครับ